ชาวไทยรัฐออนไลน์ และก็ประชาชนคนไทยทุกๆคนเลยค่ะ

สุขภาพแข็งแรง ปีไก่ปีนี้ก็ขอให้คึกคักตลอดทั้งปีนะคะ
ทำมาค้าขายก็ขอให้ขายดิบขายดีรุ่งเรืองนะคะ
เงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีเลยค่ะ happy มากๆ